เกยึดสวนลุมพินีหามุมอับบำบัดกิจ
อัศวินท้าให้หนึ่งแสนถ้าพิสูจน์พบมีจริง
อัศวินก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครนะครับ
ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่มาของเรื่องนี้
ถ้าไปดูทวิตเตอร์ของคนคนหนึ่ง
ที่เขาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะครับ

เขาเป็นคนที่เขียนอะไรดุเด็ดเผ็ดมันอยู่แล้ว

เขาลงแผนทงแผนที่ให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นที่เขาเขียนเนี่ยคุณผู้ชมผมขออนุญาต
พูดแต่ว่าขอปรับเปลี่ยนคำพูดเขานิดนึงนะ

ประสบการณ์เฮียมาก

วันนี้ใช่ไหมไปวิ่งสวนลุม
ปกติก็วิ่งตามเส้นที่คนก็วิ่งกันนี่แหละ
แต่ฝนมันปล่อยเลยจะกลับ
ตอนจะกลับเดินลัดไปทางที่ไม่เคยไป
แล้วตรูนะฮะ

ดทีแรกนึกว่ามากับโปเกมอน
เพราะเจอบ่อยกับพวกพนักงานออฟฟิศมาจับโปเกมอนกัน

อีเฮียเฮียนะเฮียนะผมปรับหน่อยหนึ่ง

โอ้โหเขาบอกว่ามันคือแหล่งอัลดอร์

เพราะมันเป็นคำแบบว่าตรงเลยนะ
แล้วก็มีการใช้ทั้งมือใช้ทั้งปาก
ในการช่วยกันสำเร็จความไคร้
นี่นะไม่กล้าไปวิ่งสวนลุมแล้ว
เขาเขียนมาแบบนี้ แล้วก็ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ใช่
โอ้โห ค่อนข้างจะคอนทรัสนะ
คนอื่นวิ่งกันอยู่แต่กลุ่มนี้ทำอะไรกันอยู่

คือเขาบอกว่าไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน

แล้วมีคนเดินมาตามตามมาถามว่ามาทำอะไร

เขาลงทวิตไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะเจ็ดสิงหาคม
สำหรับใครอยากไปดูเส้นทาง
เส้นสีน้ำเงินคือเส้นทางวิ่งของคนปกติเขา
ส่วนสีแดงคือที่ลัดมา
ลองไปดูสิลัดมาแล้วเจออะไร
ต้องบอกก่อนว่าที่รูปที่บอกว่าเส้นสีน้ำเงินเส้นสีแดง
คือเป็นแผนที่ของที่เนี่ยค่ะที่สวนลุมเป็นแผนที่ทั้งหมดเลย
แล้วเส้นสีน้ำเงินเขาก็โยงไว้ให้ว่าคนปกติเขาวิ่งกันตรงไหน
แล้วก็เลยทำให้ไปเจอกลุ่มผู้ชายที่เขาทำกิจกรรมกันอยู่
พอเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
พยายามเข้าไปติดต่อที่จะสัมภาษณ์เขาเหมือนกัน
ซึ่งไทยรัฐทีวีเองของเราก็ติดต่อไป
อย่างผู้ใช้ทวิตเตอร์หนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปีรายนี้เหมือนกัน
จนกระทั่งได้รับคำเปิดเผยจากปากของเขาเอง
เล่าว่าปกติจะวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุม
เป็นประจำทุกวันหลังเลิกงาน
โดยวันที่เจอกับประสบการณ์ขวัญภาวะ
เป็นวันอังคารที่เจ็ดสิงหาคมประมาณสองทุ่มครึ่ง
หลังจากวิ่งเสร็จกำลังจะกลับบ้าน

ใช้เส้นทางลัดที่ค่อนข้างมืด
ก็พบกับชายที่จับกลุ่มกัน
ประกอบกิจกรรมบางอย่างที่ดูออกแหละ

แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่า
อยากไหมมีอารมณ์ไหมให้ช่วยไหม

ค่ะ
เป็นแบบ สิบไม่ก็เกือบสิบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาไม่ได้แบบรวมกันนะ
จุดละคนสองคนสามคนมันดูรู้ว่าพี่แบบเขานั่งสมมติ

ตอนเข้าไปมันจะเป็นเงาแล้วก็มีแบบคนสองคนแบบ

แล้วคราวนี้ก็จะมีคนเดินตามมา แล้วก็ประมาณว่าแบบถามผมนั่นแหละประมาณนั้นแหละว่าแบบ อยากไหม มีอารมณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าอ๋อไออันนี้คืออันนี้คือคนที่ตรงนั้นเขาเขาคือเขามาทำอย่างเงี้ยเหรอ คนนั้นก็บอกว่าใช่ บอกเขาบอกว่าใช่ก็น่าจะเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแล้วเขารู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ไงผมเดินลัดเฉย อะ
แหละครับก็เป็นคำเปิดเผยจากเขาเองนะครับ
ทีมข่าวก็ยังไปสำรวจที่สวนลุมนะครับ
ไปพูดคุยกับผู้ที่มาออกกำลังกายคนอื่น

บอกว่าเคยเพื่อนนักวิ่งชายเนี่ย
หลายคนมาเล่าให้ฟังนะครับว่า
ตามห้องน้ำชายก็จะมีคนมาเสนอตัว
ถามว่าให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม

ไม่คิดว่าจะมีมาจนถึงปัจจุบันนะครับ

ขณะเดียวกันมีผู้ออกกำลังกายที่เป็นผู้ชายอีกคนนึงนะครับ
ก็บอกว่ามาออกกำลังกายที่สวนลุมเป็นประจำ

โดยส่วนตัวมองว่าถ้าหากเกิดขึ้นจริง
ก็เป็นเพราะก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม

หรือผู้มาออกกำลังกายคนอื่นนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ

บอกว่าผมเองก็เพิ่งจะลงพื้นที่สำรวจความเรียบร้อย
ตรวจสอบไฟฟ้าส่องสว่างเครื่องออกกำลังกายภายในสวนลุม

ก็ไม่พบเห็นพฤติกรรมดังกล่าว
ทั้งนี้ผมก็มักจะลงพื้นที่สวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร

เพื่อดำเนินการแก้ไขในเรื่องต่างนะครับ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตอนนี้จะต้องให้มีการตรวจสอบแล้วนะครับ
เพราะเท่าที่ตรวจสอบผมก็ไม่พบว่ามีพื้นที่จุดอับ
หรือพื้นที่ที่ไม่มีไฟเพียงพอ
โดยภายหลังสามทุ่มเจ้าหน้าที่เขาก็จะปิดประตูสวนแล้วนะครับ
ประเด็นนี้ไม่จำเป็นต้องจัดเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
แต่ว่าจะเชิญผู้โพสต์ให้มาพบ
แล้วก็ไปร่วมตรวจสอบลงพื้นที่ร่วมกัน
หากพบเป็นความจริงยินดีมอบให้หนึ่งแสนบาท
ผมว่าตอนนี้พอเป็นข่าวออกมาอย่างนี้
กลุ่มเหล่านี้เขาหายไปแล้วกลุ่มอัลดอร์อะไรเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ว่าก็จะลงไปตรวจตอนนี้มันก็อาจจะไม่เจอแล้วนะ
จุดที่ชายหนุ่มระบุว่าพบว่าเป็นจุดอับ
มีพุ่มไม้บังมีเต็นต์ผ้าใบแล้วก็ม้าหินอ่อนวางเรียงรายอยู่
เมื่อเราเดินเข้าไปก็เห็นได้ชัดว่าเป็นจุดลับสายตา
แล้วก็มีไฟฟ้าส่องสว่างเพียงบางจุดเท่านั้นเองนะครับ
ผู้สื่อข่าวบอกด้วยนะไปตอนที่ไปสำรวจก็เจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว สาม ชิ้น
แล้วก็บอกจุดตรงนั้นคือสวนลุมเปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
มีรอปภอยู่จุดละสองคนประมาณ ยี่สิบ จุด
แล้วก็มีปั่นจักรยานดูความเรียบร้อย
พอเห็นอะไรที่ผิดปกติเนี่ยรปภจะเข้าไปไล่ให้ออกจากสวนลุมเลยนะคะ
ดังนั้นอยากให้หน่วยงานตรวจสอบไม่ใช่เฉพาะสวนลุมนะ
ทุกที่ที่เป็นสวนสาธารณะด้วย ใช่ค่ะ